เอาอย่างนี้ละกันพาคุณไปทำบุญก่อน
ไปที่จังหวัดลำพูนนะฮะ
เขาฮือฮากันใหญ่เลยค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะ
จัดงานพระป่ามหากุศลถวายวัด
แล้วคุณเชื่อไหมว่ายอดเงินบริจาคสูงสุดถึงสิบเจ็ดล้านบาท
น้องใบตองคุณชิสาคุณเคยเห็นต้นผ้าป่าที่มันเป็นพุ่มใหญ่ขนาดนี้
นี่ใหญ่อลังการมาก จริง ธนบัตรทั้งนั้นนะ
ดูค่ะนี่ต้นผ้าป่านี่เป็นพุ่มสูง
ตั้งแต่หลังคาลงมาถึงข้างล่างเลยนะ

ผมถามคำนึง ต้องนับกี่วันเนี่ย ว่า ค่อย

แล้วเนี่ยเขาเขียนมาเลยผ้าป่าสิบเจ็ดล้าน
ล้านบาทช่วยกันนับก็นับกันครบอยู่แล้วล่ะ
คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมเนี่ยค่ะ ดรนิกรหงศรีสุข
เป็นประธานกรรมการบริษัทกลุ่มบริษัทเจมส์แกลเลอรี่กรุ๊ป
ท่านมาเป็นประธานถวายพระป่ามหากุศล
เพื่อสร้างมหามนตบพระพุทธศิกขีปฏิมากรพระรอดหลวง
อยู่ที่วัดมหาวันอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนี่แหละค่ะ
งานนี้มีครูบาประกอบบุญสิริยาโนเจ้าอาวาสวัด
เป็นประธานในการประกอบพิธีสงฆ์
แล้วเขาก็จัดภายในวิหารเนี่ยค่ะถูกตกแต่งอย่างสวยงามนะคะ
สิ่งที่เราเห็นสะดุดตาก็อย่างที่คุณชนะชี้ให้ดู
พุ่มพระป่า ใหญ่มากคือปักนะคะปักบนเสาสูง นั่นดิ
จะหลดเพดานกันเลยทีเดียวนะ อย่างสูงอะ
แล้วไม่ใช่แค่ต้นผ้าป่านี่ยังมีเงินเป็นแบบฟ่อนเป็นปึกเลย
นับรวมกันแล้วอยู่ที่ประมาณสิบเจ็ดล้านบาทค่ะ
เป็นปึ้ง ใช่ไหมคะเป็นปึ้งเป็นแบบปึกอย่างนี้
แน่ใจว่าปึ้งนึงมันเท่าไหร่
ปึงละล้านไหมคะ ถ้าถ้าเป็น ปึงละแสน ปึงละล้านป่ะ ปึงละแสน
ไม่ถ้าปึงละแสนมัดรวมอย่างนี้คือล้านไงล้านล้านล้านอย่างนี้
ก็ไม่เคยจับเงินแบบนี้ก็ไม่เคยเห็นเอาจริงนะ

อยากจะลองจับดูแต่ยังไม่มี

คือเขาบอกว่านี่น่าจะเป็นการสร้างสถิติยอดผ้าป่าที่สูงที่สุด

พอทำพิธีถวายผ้าป่าเสร็จแล้วนะคะ
ทางวัดก็จัดพิธีหล่อพระรอดหลวงลำพูน
เพื่อเตรียมนำไปปฏิสถานในมหามนตบพระพุทธศิกขีปฏิมากรพระรอดหลวงนี่แหละ

ก็จะสร้างจากงบประมาณสิบเจ็ดล้านนี่แหละ
ถือว่าเป็นการร่วมบุญกันครั้งใหญ่
เล่าให้ฟังอย่างนี้คุณผู้ชมวัดมหาวันเนี่ยสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช
สองร้อย แล้วปีนี้ปีอะไร
สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้าคุณ คุณเริ่มไปเลย

ทำไมเราตอบไม่พร้อมเพลียงเลย
เออแล้วเขาสร้างตั้งแต่ปีหนึ่งพันสองร้อย

ซึ่งเป็นพระอารามหลวงสมัยพระนางจามเทวี
ประดิษฐานพระศิลาหินทรายรูปใบเสมาใหญ่นะโบราณมากนะคะแล้วเจดีย์วัดมหาวันเนี่ยก็เป็นที่บรรจุพระ
ดลำพูนซึ่งเป็นหนึ่งในห้าพระเครื่องชุดเบนจภาคีครับ
ใครที่แบบศึกษาเรื่องนี้รู้เลยว่าเป็นชุดพระเครื่องที่มีอายุเก่าแก่
มีความขลังและศักดิ์สิทธิ์ในด้านความแคล้วคลาด
ความคงกระพันชาตรี
เซียนพระนี่ไฟฝันที่จะได้ครอบครองพระรอดมหาวันกันทั้งนั้น
ต้องบอกเลยว่าที่นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีความศักดิ์สิทธิ์มาก
แล้วก็มีหลายคนอยากจะร่วมบุญกันด้วยเยอะ
ที่ไหนนะลำพูนใช่ไหม ลำพูนค่ะคุณผู้ชม

ส่วนใหญ่เวลาไปลำพูนก็มักจะเป็นทางผ่านขึ้นไปเชียงใหม่

ทุกจังหวัดของเรามีของดีของเด็ดจริงนะโดยเฉพาะแบบวัดอย่างนี้ค่ะ
นะมีให้เราได้สักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล

ทำบุญบริจาคเข้าไปได้ตลอดเลยนะคะ